เพราะว่าถ้ามีผู้ติดเชื้อในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
และเป็นคนที่เขามีภูมิลำเนามีบ้านเกิดอยู่ต่างจังหวัด
แล้วเขาก็บอกในสสจจังหวัดนั้นบอกว่า
อยากกลับบ้านอยากไปรักษาที่บ้าน

เขามารับที่กรุงเทพแล้วก็ไปรักษาที่บ้านเกิด
เริ่มให้รถมารับผู้ป่วยที่อยู่ภูมิลำเนาที่นั่น
จากกรุงเทพเดินทางไปจังหวัด
นี่ครับมีเหตุหนึ่งที่กู้ภัยของสุราธานี
เขาก็จัดรถแบบนี้แหละ
เพื่อที่จะมารับผู้ป่วยในบ้านเกิด
จากกรุงเทพกลับพื้นที่จังหวัด
แต่ทีนี้ไอเดียที่มันเกิดขึ้นกลางทาง

เดินทางทางรถไปต่างจังหวัด

หลายร้อยกิโลเมตรเดินทางกันกี่ชั่วโมง
ลงใต้นี่ไปสี่ห้าหกชั่วโมงอะ

มันต้องมีจุดพักคนและพักรถ
ให้ลงไปดื่มน้ำดื่มท่าลงไปกินข้าว
ลงไปพักผ่อนหย่อนใจนิดเดียว
แล้วก็ที่สำคัญลงไปทำธุระส่วนตัว
เข้าห้องน้ำห้องท่ามันต้องมีนะครับ

ทีนี้ไอเดียนี้มันเกิดขึ้นจากชุดปฏิบัติการพิเศษ
ตอบโต้โควิด สิบเก้า หรือว่าสก๊อตทีมซึ่งมีอยู่ทุกจังหวัดนะครับ
แล้วก็ทีมที่อยู่ตรงนี้ก็คือทีมของประจวบคิริขัน
โดยนายเล็กแทร่เห็งหัวหน้าหน่วยกู้ภัย
มูลที่สว่างเมธีธรรมสถานสามร้อยยอด

เพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาเรื่องของการที่
ผู้ป่วยโควิดจะต้องมีสถานที่ในการลงมาพักบ้าง

ลงมาเข้าห้องน้ำห้องท่าบ้างนะครับ
ทางมูลที่สว่างเมธีจึงได้จัดสถานที่จอดรถ
รับส่งผู้ป่วยโควิดที่จะเดินทางผ่าน สิบสี่ จังหวัดภาคใต้
แวะพักรถได้รับประทานอาหารเข้าห้องน้ำห้องท่า
เมื่อรถของมูลที่ต่างเดินทางมาถึงที่นี่
ผู้ป่วยลงแล้วปัสสาวะเข้าห้องน้ำ
กินข้าวกินน้ำแล้วขึ้นรถเดินทางออกไปแล้วนะครับ
ทางมูลนิธิของสามร้อยยอดเขาก็จะจัดการแบบนี้ครับ
ก็คือจะมาฉีดพ่นทำความสะอาด
เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนแถวนี้
ทีนี้ครับมีเจ้าหน้าที่ที่มาจากมูลที่
กุศลศรัทธาสุราธานีนะฮะคุณพรเทพฉัตรเจริญจิตเนี่ยนะครับ
เขาก็เปิดเผยบอกว่าเขาเนี่ยก็ตอนนี้จัดรถของมูลที่เนี่ย
ไปรับผู้ป่วยจากกรุงเทพเดินทางกลับสุราช

ก็วิ่งไปวิ่งมาไปหลายรอบจัดรถกันแทบไม่ทันเหมือนกัน
เพราะว่ามีผู้ป่วยอยากจะกลับบ้านเกิด

จากกรุงเทพมาสุราชยี่สิบชั่วโมงครับท่าน
เพราะว่าที่รวม ยี่สิบ ชั่วโมงคือ
พอไปถึงกรุงเทพแล้วต้องไปรับผู้ป่วยหลายจุด

มีหลายที่เดินทางในกรุงเทพวนเวียนอยู่ในกรุงเทพก็หลายจุดแล้ว

นำส่งจุดหมายปลายทางที่โรงพยาบาลของสุราธานีนะครับ

ก่อนหน้านั้นนะเคยคิดที่จะพาแวะปั๊มน้ำมัน
แต่แค่คิดนะเพราะมันเป็นไปไม่ได้
ผู้ป่วยเขาก็อั้นปัสสาวะไว้ในรถเนี่ย
ไม่รู้จะทำยังไงดีโดยเฉพาะผู้ป่วยที่เป็นผู้หญิงนะครับ

เขาบอกว่าถ้ามีสถานที่พักแบบนี้มันจะดีแค่ไหนนะครับ
ผู้ป่วยเหล่านี้เป็นผู้ป่วยที่ติดเชื้อนะครับ
การที่จะไปเข้าห้องน้ำแวะเข้าเหมือนกับบุคคลทั่วไปเนี่ย
มันมันไม่สามารถทำได้นะครับแล้วมันจึงเป็นเรื่องที่ลำบาก
ในครั้งนี้เราก็ได้มูลนิธิสว่างเมธีสามร้อยยอดนะครับ
ให้การสนับสนุนนะครับในการให้จุดพักผู้โดยสาร
เราก็จะได้มาพักรถให้ผู้โดยสารได้ ผ่อนคลาย
บทด้วยการเข้าห้องน้ำทานรับประทานอาหารนะครับ
แต่ถ้าจะให้ดีนะครับ
เรื่องราวแบบนี้มันควรจะมีทุกอำเภอทุกจังหวัดนะครับ
เพราะอนาคตมันไม่ใช่มีแค่สุราชผมเชื่อว่าอย่างนั้นนะครับ
อาจจะมีเดินทางไกลมากกว่าสุราษฎร์นะครับ
ตรงนี้มันอาจจะเป็นบรรทัดฐานอาจจะเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ
ตัวอย่างนะครับให้กับทั้งประเทศได้เห็นว่า

มันจึงต้องมีผู้อุปถัมภ์ผู้คอยช่วยเหลือตลอดระยะเส้นทางครับ
เพราะไม่งั้นผู้ป่วยจะต้องมีจะเกิดอาการเครียด

สายตาที่คนมองก็จะต่างแตกต่างกันอีก
โอ้โหอันนี้เป็นสิ่งที่หลายคนไม่ได้คิดนะ
ไม่ได้คิดถึงเลยนะฮะว่าผู้ป่วยจำเป็นต้องมีจุดพักกลางทางเนี่ยนะครับ
แล้วก็ประจวบคิริขันตอนนี้
คือมีจุดนี้จุดเดียวเองคุณจัดไว้จุดเดียวนะครับ
แต่ทีนี้กำลังมีการประสานกับหน่วยงานภาครัฐนะครับ
ให้มีการจัดจุดพักรถให้แก่รถกู้ภัย
รับส่งผู้ป่วยโควิด สิบเก้า จากกรุงเทพลงพื้นที่ภาคใต้
เขาบอกว่าควรจะมีจังหวัดละสักประมาณสองจุดเป็นอย่างน้อยนะครับ
หรือจะให้ดีควรมีจุดจอดรถทุกร้อยกิโลเมตร
เพื่อที่ให้ผู้ป่วยได้ลงไปอย่างที่บอกทำธุระส่วนตัวบ้าง
ยืดเส้นยืดสายนี่คุณแต่นอกจากผู้ป่วยแล้ว
คนขับรถเองเนี่ยเขาก็เหนื่อยนะเพราะ
อย่างที่บอกไงว่าขับรถเนี่ยโอ้โหยี่สิบชั่วโมง
ดังนั้นถ้าเกิดว่าได้จอดสักแบบทุกร้อยกิโลเมตร

ใช่ค่ะนะฮะอันนี้ก็ต้องทางพื้นที่นะ
แต่ละอำเภอแต่ละจังหวัดต้องหา
แล้วก็ที่สำคัญต้องทำความเข้าใจกับชุมชนโดยรอบด้วย